ดูอีกข่าวหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
ทำเอาชาวบ้านเขาฮือหาตกอกตกใจกัน

คือเขาไปเจอรอยเท้ากลางทุ่งนา
คือมีหญิงวัยกลางคนนะคะเขาบอกว่าเนี่ย
ไปเจอรอยเท้ากลางทุ่งนาขนาดใหญ่มากเลยเนี่ยใหญ่แบบนี้
แล้วไม่ได้เจอรอยเดียวนะคุณเจอสิบสองรอยด้วยกันค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นรอยเท้าเปรตสูงสิบหกเมตร
แล้วก็บอกว่ามีเงื่อนไขจากเปรตมา
เขาจะกินเพื่อแลกกับชีวิตของเจ้าอาวาสวัด
คือพอคนเห็นแบบนี้กันทุกคนก็ตกตกใจว่า

ใช่แล้วหญิงวัยกลางคนเนี่ยเขาก็กิน
คือประหนึ่งเป็นร่างทรงแบบนั้นนะคะ
เป็นกรณีของชาวบ้านทุ่งฮีในตำบลวังทรายคำ

คือรอยเท้านี้เนี่ยดูเห็นเป็นรอยเท้าเลยนะ

คือแน่นอนมนุษย์เราธรรมดาเนี่ยไม่มีใครตัวใหญ่ตัวยาวขนาด
ถูกแล้วก็แต่ละรอยคือรอยเก้าเนี่ยห่างกันประมาณ
เกือบประมาณเมตรครึ่ง หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร

ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็แตกตื่นเลยว่านี่มันรอยเท้าอะไร

โพสต์คลิปวิดีโอสี่คลิปพร้อมข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า
เจ้าของรอยเท้าซึ่งได้อ้างตนว่าเป็นเปรตสูงสามสิบสองศอก
คิดเป็นตัวเลขเมตร ก็คือ สิบหก เมตรนะอืม

อ้างตนว่าเป็นเปรตสูงสามสิบสองศอกให้ชาวบ้านนำเนื้อสด
พร้อมเลือดสดเก้ากองมาแลกกับชีวิตเจ้าอาวาสวัด

กินทั้งเลือดกินทั้งเนื้อสดต่อหน้าต่อตา
ชาวบ้านผ่านร่างทรงก่อนจะออกไป
คือชาวเน็ตเห็นแบบนั้นเป็นใครไม่กดเข้าไปดูล่ะ

อย่างที่เห็นเป็นหญิงวัยกลางคนเนี่ยนะคะใส่ชุดสีขาวที่ใส่แว่น
อาการคล้ายผีเข้า
ดูชี้นงชี้หน้าหน้าตาหน้านิ้วคิ้วขมวดนะคะ
บอกว่ารอยเท้านี้เป็นของผีเปรตสูงสามสิบสองศอก
อยู่บริเวณนี้มานานเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
และเหตุไฟไหม้วิหารเก่าแก่ของวัดทุ่งฮีเนี่ย

และต่อไปจะเอาชีวิตเจ้าอาวาสวัดด้วย อ่า
แล้วก็จะเผาวิหารที่ก่อสร้างใหม่อีก

ให้ชาวบ้านนำเนื้อและเลือดสดมาสังเวย
เก้ากองที่ทุ่งนาจุดพบรอยเท้า

เอาเลือดสดเก้ากองมาให้ตามคำขอ
หญิงคนนี้ก็รีบหยิบเนื้อและเลือดมากัดกินนะ

ชาวบ้านเขาก็รีบพาไปล้างเลือดออก

หรือว่าอะไรที่มันดูแล้วคล่องใจแบบนี้
หนึ่งในบุคคลที่มักจะออกมาไขข้อข้องใจนั้นก็คือ

คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจต
เขียนบอกว่ารอยเท้าที่พบกลางทุ่งนา
ใกล้กับวัดทุ่งฮีเนี่ยเป็นรอยเท้าของคนวิ่ง

ใช่ไม่ใช่น่าแปลกคือมีคนให้ข้อมูลนะคะว่า

แล้วก็ประกอบกับพื้นอาจจะเปียกไงคุณ

แล้วก็ถ้าเป็นจังหวะเนี่ยดูจากน้ำหนักก็น่าจะหนักอยู่
ก็คือเขาก็บอกว่าเป็นรอยเท้าคนที่วิ่ง

เปรตเนี่ยเป็นผีตามความเชื่อในหลายศาสนา มีทั้งพุทธทั้งฮินดูทั้งซิกแล้วก็เซนด้วยนะคะ

หยาบคายกับพ่อแม่เออลักษณะก็คือจะตัวสูงปากเท่ารูเข็มแล้วก็เสียงแหลม
กินเลือดและหนองตัวเองเป็นอาหาร
อันนี้เป็นข้อมูลตามความเชื่อ

ก็จะมีแบบนี้ตามภาพยนตร์ลี้ลับแบบนี้

เขาก็จะมีการสร้างเอาไว้ที่มันมีเหมือนกันจำลองนรกให้ดู
ให้คนได้รู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณทำไม่ดีเนี่ยคุณจะตายแล้วเป็นแบบนี้
อืมอ่านะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันคุณผู้ชม
ยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

สิ่งที่หมอร่างทรงพูดไม่มีใครพิสูจน์ได้
ใช่คือก็เราให้ข้อมูลไปทั้งสองด้าน
ใครอยากจะเลือกเชื่อทางฝั่งความเชื่อไม่เป็นไร
อยากจะฟังเชื่อฝั่งอาจารย์เจตที่มันมีการพิสูจน์ได้
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ